แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟองนะคะมาดูราคาของผักกันบ้างจ้า
ผักวันนี้นะคะกะหล่ำปลีเขียวยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ใบกะเพรา ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมโหระพา ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็กระเทียมไทยแกะกลีบ๑๕๐บาทต่อกิโลกรัม